คุณผู้ชมค่ะข่าวคราวนี้ค่ะมาอัปเดตนิดนึงละกันนะคะ
เป็นเรื่องราวของพี่เอ๋อัชราทองเทพอดีตนางเอกชื่อดังค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ป่วยหนักหลายคนคงทราบกันแล้ว
กลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะแฟนที่รู้เนี่ยอุ้ยทำไมตกใจอะพี่เอ๋เป็นไรอะ
เห็นคอละครจากจากวงรู้จักกันดี ป้าบูทอง
อ่าถูกต้องแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้พี่เอ๋อัชราค่ะ
ได้เดินทางมาที่งานบวงสวงภาพยนตร์เรื่องล่าสุด
รักได้แรงอกที่แกเล่นด้วย
ขออัปเดตเรื่องสุขภาพของพี่เอ๋สักหน่อยก็แล้วกัน
คือจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้พี่เอ๋ป่วยหนักมาก
หลายโรคเนี่ยรุมเร้าเลยไม่ว่าจะเป็นหัวใจวายเฉียบพลัน
ไตวายเฉียบพลันมะเร็งเบาหวานและอื่นอีกด้วยนะคะ
ตอนนั้นค่ะหลายคนรวมถึงตัวพี่แกเนี่ยก็ยังคิดว่า
โอ้โหชีวิตฉันไม่น่ารอดไม่น่ารอดแน่
แต่ถ้าใครตามข่าวของพี่เอ๋ค่ะจะเห็นว่า
พี่แกเนี่ยผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาแล้วหลายครั้ง
หมดค่ารักษาตัวเนี่ยห้าล้านบาทนะคุณผู้ชมแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ปฏิหารเนี่ยมันมีจริงและมันเกิดขึ้นกับตัวพี่เอ๋ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อาการทุกอย่างของพี่แกเนี่ยมันกลับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย
ช่วงที่ป่วยตอนนั้นน้ำหนักพีคคือ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นปกติแล้วนะคะ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ หายไป ยี่สิบ กว่าโลค่ะ
แต่ยังต้องพบคุณหมอในทุกสิบห้าวันค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือพี่แกเนี่ยสดใสขึ้นมากเลยนะ
แล้วก็กลับมาสวยแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ที่น่าอัศจรรย์คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออาการดีขึ้นเพราะพลังศรัทธาของแฟน
ช่วยกันทำบุญเสริมบารมีให้พี่แกนะ
แล้วก็ทางพี่เอ๋เนี่ยเปิดใจด้วยว่าตอนนี้ขอเดินหน้าสายมูแบบเต็มตัวเลยค่ะ
ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดเนี่ยเอ้ยชวนพี่ไปด้วย
ไม่น่ารอดรอบนี้ ไม่น่ารอดจริงแต่ก็รอดนะคะ
ทุกครั้งที่ที่ไม่สบายนี่ก็ว่าหนักแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะผ่าสมองหรือบอลลูนหัวใจครั้งก่อนก่อนหรือค่ะหรือต้องคีโมต้องอะไรก็ว่าหนัก
แต่ครั้งนี้หนักที่สุดไม่คิดว่าจะรอดเลยค่ะ
จากพี่น้ำหนักแค่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ตอนไตวายไตไม่ทำงานนั้น
พี่เชื่อเรื่องปฏิหารเชื่อเรื่องบุญกรรมมากตอนนี้ค่ะตอนนี้มากเลยค่ะ
พี่เชื่อว่า เชื่อมากอะเชื่อว่าการที่เราไปไหว้พระขอพรแล้วเราตั้งจิตที่นิ่ง
เฮ้ยมันขอได้จริงเว้ยตั้งแต่รอดรอดตายเที่ยวนี้ค่ะสองสามเดือนนี้สายมูตลอด
ค่ะไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ไปแบบว่าไหว้ครูมโนราก็จัดก็ไปค่ะ
ไปไหว้พญานาคไปไหว้พระที่ไหนที่เขาบอกว่า ดีมีพิธีที่เขามีความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์นะไป
ไปทุกที่เลยไปทุกที่ที่ที่เขาบอก ค่ะแต่ว่าเห็นพี่เอ๋สดใสขึ้นเยอะเลยเนาะ ใช่ค่ะอย่าหาว่างมงายของแบบนี้มันเกิดกับตัวนะคะแล้วแต่ส่วนบุคคลจริงๆ